คุณผู้ชมที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

เมื่อเจอกับเจ้าสิ่งนี้

เดี๋ยวค่อยเฉลยว่าสิ่งนี้ที่ว่าคืออะไร

อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

มาพร้อมกรงดักจับ
และก็สามารถจับได้จริงคุณ

แล้วคุณรู้ไหมว่าตัวอะไรที่เข้ามารื้อของในนี้
รู้

จากไหนหมีควายเพศเมียน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลกรัม

เอาแต่เอาจริงๆน้ำหนักเท่าไหร่นะ หนักเท่าผมเลยนะถ้าแปด เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลกรัม
มันดูน่ารัก แต่ว่าอายุประมาณหกปีนะคะอยู่ในกรงแล้วค่ะทางกรม
ป่าไม้เขาเอามาดักไว้คือ

กับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเจ้าหมีตัวนี้เข้าไปขโมยกินอาหารภายในตู้เย็น

ไข่กับไส้กรอกก็คือต้องการเบรคเฟิร์ส
เดี๋ยวก่อนนะ ไข่กับไส้กรอก
กินแบบ ดีไม่หาขนมปังกินด้วย
ดีมันไม่มาขอเจ้าของบ้านเอ๊ะมีซีอิ๊วไหม
สมชายสิงห์ประยูนเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
ว่าเขาเห็นว่าตู้เย็นในบ้านถูกลื้อค้น
และไส้กรอกที่แช่อยู่บนตู้เย็นหายไป
ถ้าเป็นเรานะไส้กรอกหาย
แต่อันนี้ของในครัวโดนรื้อก็คือดูแปลกแล้วแหละนะคะ
เขาก็เลยมาพบว่าเป็นหมีจริง

เพราะว่าเอาจริงถ้าเจอกันตัวต่อตัวก็อันตรายเหมือนกันนะ
หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าให้ข้อมูลบอกว่าหมีตัวนี้นะคะมีนิสัยดุนะคะ
แล้วก็มันเป็นสัญชาติยานของสัตว์ป่าด้วยแหละ
แต่ว่ามันไม่มีอาการบาดเจ็บใดแล้วเดี๋ยวเขาจะนำมันกลับไปคืนสู่ธรรมชาติ
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่น่าจะหลุดมา
แล้วหลุดมาเข้ามาบ้านเรือนคนอย่างนี้แสดงว่าพื้นที่ของมันอาหารมันเริ่มน้อยลงหรือเปล่า

มันก็อาจจะเบื่ออย่างอื่นแล้วคุณชนะ

คุณคุณยังเบื่อคุณจะไปต่างประเทศไปกินอาหารต่างประเทศได้เลย

ผมไม่สงสัยแล้วผมผิดเองผมผิดเองน้องไม่ต้องขอโทษ
แต่ว่าจับไปได้แล้วก็โอเคโล่งใจแต่ยังไงก็คงต้องระมัดระวังกันเพิ่ม เติมด้วยนะคะ ครับ